ต่อกันที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่าไม่รู้หายหน้าหายตาไปไหน
หนุ่มที่ว่านี่ก็คือพี่โป๊ปธนวัฒน์นั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยสักปีสองปีก่อนนี้คนตามหากันให้วุ่น
กรี๊ดกันคอแตกสำหรับพี่หมื่นไปที่ไหนใครก็เรียก
แต่ว่าพักหลังมาโซเชียลพี่แกก็ไม่เล่นผลงานทีวีก็ไม่มีหายไปไหนนะคะ
ล่าสุดค่ะโป๊ปมาร่วมงานเปิดตัวหนังก็ถือว่าเป็นการออกสื่ออย่างเป็นทางการครั้งแรก
ตั้งแต่โดนพิษโควิดเล่นงานกันไป
โป๊ปบอกว่าช่วงโควิดที่หายไปก็ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านกับครอบครัวตามปกติค่ะ
ส่วนสาเหตุที่หายไปจากโซเชียลเป็นเพราะว่าไม่ค่อยถนัดเล่นโซเชียลสักเท่าไหร่
พอถามถึงเรื่องยอดฟอลลอเวอร์ตอนนี้มันลดฮวบภาพไปเหมือนกันนะฮะ
แต่พี่โป๊ปบอกว่าถึงจะลดลงไปไม่เพิ่มมากเท่าช่วงโด่งดังเป็นพลุแตกตอนนั้นเนี่ย
เจ้าตัวก็ไม่ได้แคร์อะไรมากนะคะ
คือให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากกว่ามองเรื่องความดังเป็นเรื่องไม่ยั่งยืนค่ะ
ก็น่าจะอย่างนั้นมั้ง เพราะว่าก็เห็นตอนแรกมันสามล้านกว่าใช่ไหมมันก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แปลกนี่ครับ
มีสิทธิ์ที่จะลดลงได้ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะเพราะคิดว่ามันก็
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปติดใจเรื่องว่า ตัวเลขอะไร
ไม่สำคัญเลยเฉยๆครับ ไม่กลัวว่าจะเป็นปัญหาต่องานที่เรา ไม่ไม่กลัวเลยก็คือเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงาน
ทุกวันนี้ก็ยังมีงานอยู่ก็ไม่ได้คิดว่ายอดฟอลโลน้อยหรือมาก
แล้วงานจะมากด้วยอย่างนี้ก็เฉยครับ
สถานการณ์โควิดอาจจะคลี่คลายเดี๋ยวก็มีงานให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะคะ
ลดหัวภาพไปบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวแฟนคลับก็กลับไปตามเหมือนเดิมนะคะใช่